แล้วก็อยู่แถวตลาดด้วย
อกจากนี้มีปืนในมือแล้วยิงขู่เป็นระยะระยะ
ชาวบ้านต้องอยู่ในบ้านเพราะมีคำสั่งเลยฮะ

มันอันตรายมากไปดูเหตุการณ์ครับ
เหตุการณ์นี้อยู่แถวสี่แยกตลาดเทศบาลครับ

ผู้ชายคนนี้ที่เห็นเนี่ยนะฮะเดินคลั่งอยู่กลางถนนนั่น
แล้วเห็นไหมครับคือปิดบ้านเงียบกันแล้วอะ โอ้น่ากลัวมาก

ปิดหลังไว้อีกทางหนึ่งด้วยนะครับ
แล้วตรงนั้นมีทั้งร้านรวงครับเป็นร้านค้าร้านขาย
ใกล้กันก็เห็นว่ามีโรงเรียนด้วย
เลยต้องเตือนชาวบ้านให้อยู่ในบ้านเอาไว้ก่อนเพื่อความปลอดภัย
ปิดเส้นทางเคลียร์เพื่อจะควบคุมชายคนนี้ให้ได้
ผู้ชายคนนี้ทราบชื่อคือนายสุรศักดิ์อายุสามสิบสี่ปีครับ
พื้นเพเป็นคนนครศรีธรรมราชแต่เขามาขายของอยู่ที่เนี่ยครับ
อยู่ที่สตูนฮะขายของเบ็ดเตล็ดทั่วไปไม่รู้ว่าเครียดอะไรครับ
เห็นว่าตอนเช้าเนี่ยมีอาการคือเหมือนกับงุ่นง่านนะ
แล้วก็เดินแจกยิ้มยิ้มหวานไปเรื่อยสักพักหนึ่ง
รู้สึกว่าเขาอยากกินข้าวอยากกินน้ำไปขอร้านที่เขารู้จักและคุ้นเคย
ร้านก็จัดข้าวจัดน้ำให้สักพักเอ้าอยากกินน้ำอัดลมอยากสูบบุหรี่เอาก็จัดให้
ก่อนที่จะมีอาการแปลกมากขึ้นมากขึ้นเนี่ยครับ
เดินผ่านไปทางโรงเรียนอนุบาลครับแล้วไปยิงปืนขู่อีก สามถึงสี่ นัด
คือยิงไปเรื่อยๆเรื่อยเลยครับก่อนที่จะเดินย้อนกลับมาแล้วนั่งอยู่แถวหน้าร้านตัวเอง
ภาพนี้ผมตกใจมาก ชาวบ้านต้องออกมาห่างๆหน่อยนะน่ากลัวนะเนี่ย
ออกมามุงดูกันเยอะแบบนี้เหตุการณ์แบบนี้นะครับ
ถ้าเกิดขึ้นในพื้นที่ไหนชุมชนไหนหมู่บ้านไหน ต้องฟังคำสั่งเจ้าหน้าที่นะ
เพราะบางทีแล้วมันอาจจะมีความเสี่ยงอันตรายได้นะครับ เขามีปืนอยู่ในมือไง ใช่เขามีปืนนะ
ดังนั้นเข้าใจแหละว่าอยากจะลุ้นอยากจะดูแต่ว่าก็ต้องอย่าลืมคำนึงถึงความปลอดภัยด้วยนะครับ
สุดท้ายพอเขาเดินย้อนกลับมาที่หน้าร้านของเขารอบนี้มีเพื่อนบ้านที่พอจะรู้จักแล้วก็คุ้นเคยกัน
ช่วยกล่อมฮะเขาดื่มน้ำอีกรอบรอบนี้แล้วก็ถอดเสื้อแล้วยอมให้เจ้าหน้าที่เนี่ยควบคุมตัว
ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมง กว่าจะจัดการกับผู้ชายคนนี้ได้ นี่นะฮะใส่เสื้ออยู่นะแล้วยกน้ำดื่ม โอ้โห
หลังจากนั้นท่าทีเขาเบาลงลองดูครับ
คุมตัวได้เรียบร้อยครับ ต้องขอบคุณเพื่อนบ้านแล้วก็เป็นร้านขายขายน้ำขายข้าวที่เขารู้จักกัน
เป็นพี่ผู้หญิงคนหนึ่งเดี๋ยวให้คุณผู้ชมลองดูนะฮะพี่ผู้หญิงคนนี้ เธอนี่ก็ต้องยอมรับว่าเป็นฮีโร่คนหนึ่ง อ๋อ เหรอคะ
การช่วยเหลือเจ้าหน้าที่นะครับเพราะในข้าวและน้ำที่เอาไปให้เขากินให้ชายคลั่งกิน
พี่เขาช่วยผสมยานอนหลับแบบบางๆจางๆไว้ในขวดน้ำด้วยแล้วพอเขาดื่มเขาเลยอาจจะมีอาการเคลิ้ม
คนหนึ่งเลยนะยิ้มแย้มแจ่มใสโอภาปราศัยดิบดีเลยขายข้าวขายของไม่ได้ยุ่งเกี่ยวอะไรกับใคร
แต่เขาก็ไม่ได้ว่าสนิทสนมมากนัก
มีข่าวลือมาว่าผู้ชายคนเมื่อกี้มีปัญหากับแฟน

แต่ก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าเพราะว่าก็ไม่ทันได้ไปถาม
เขามีอาการแปลกเกิดขึ้นซะก่อนตั้งแต่ช่วงเช้าแล้ว
งุนงานงุนงานหงุดหงิดเดินวนไปวนมา
แล้วก็มาขอข้าวขอน้ำขอบุหรี่ขอน้ำอัดลมก็จัดให้หมด
ก่อนที่เขาจะไปยิงปืนขู่เป็นระยะระยะ
ขณะที่ผู้ใหญ่บ้านครับก็บอกว่าอาจจะมีปัญหาในครอบครัวแหละ
เลยเป็นปมเหตุทำให้เขามีอาการแปลกแล้วคลั่ง
โชคดีว่าเหตุการณ์นี้ไม่ได้มีคนเจ็บไม่ได้มีคนตายนะฮะ
ควบคุมตัวได้เข้าชาร์จตัวได้อย่างรวดเร็ว

ก่อนจะสอบปากคำแล้วก็ตรวจหาสารเสพติด
ก่อนที่จะดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
มีปัญหาอะไรที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะหนักหรือเบา
ค่อยคิดค่อยคุยค่อยแก้ปัญหา
นะครับ ไปต่อกันที่เรื่อง